มาร้องเพลงกันดีกว่า ใช่ ช้างช้างช้างน้องเคยร้องงี้ป่ะ ร้องเพลง ผมชอบร้อง อุ้ยไม่เอา
พอแล้วเพลงนี้ร้องแต่เด็กแล้วว่า ก็อยากให้ร้อง

มาบุกถึงบ้านคุณ โอ้ยนี่ช้าง บุกบ้านคนอื่นเคยเห็นแต่บ้านเราเองยังไม่มานะ ถ้าเกิดมันเกิดเรื่องนี้ขึ้น

ช้างป่ามาอีก

คราวนี้น้องจะมาทำอะไรพร้อมนะไปส่องทั่วไทยไปกับใบตอง ไปส่องช้าง
หาอะไรอะพี่ พี่ใหญ่ค้นหาอะไรเนี่ย เฮ้ยระวังเสื้อฉันเปื้อนนะน่ะ
ยังไงเนี่ยฮะหาอะไรหาอะไรไม่มีอะไรอาหารแมว อาหารแมวฮะอาหารแมว ไม่มีอะไรลูกถอยหลังไปถอยหลังไปลูกถอยหลังถอยหลังถอยหลังหาอะไรครับพี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เคยมา เคยมา
เอาไปแล้วเอาไปอีกแล้วนะ ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว โห เป็นยังไงถ้าเจอกับตัวงงไหมจ๊ะ?

ค่ะใช่ค่ะรอบนี้พี่ช้างกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ
ที่ช้างเขามาช่วงเวลาดีกว่าครั้งก่อน ยังไง
มาช่วงตอนสองทุ่มสิบห้า
พี่ช้างตัวนี้ชื่อว่าพ่อใหญ่บุญช่วย
หรือว่าพลายบุญช่วยเป็นช้างป่าเพศผู้
อาศัยอยู่ที่แก่งกระจานจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
รอบนี้ก็กลับมาที่ไหนคะบ้านหลังเดิมค่ะ
คุณจำภาพแรกได้ไหมที่เป็นช้างทะลุครัว
นั่นแหละแล้วช้างตัวนี้มันกลับมาที่เดิม
ก็คือบ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่ง
แล้วก็มาค้นหาอาหารแมวเหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วเป๊ะเลย
สงสัยพี่ช้างจะติดใจรสชาติอาหารแมว
หรือไม่ก็อยากจะเป็นแมวซะอย่างนั้นจะได้ดูมุ้งมิ้งน่ารัก
แล้วหลังจากที่พี่ช้างเขากินอาหารแมวไปเรียบร้อยนะคุณ
พี่เจ้าของบ้านเขาก็เลยเดินออกมากล่อมให้กลับป่าไปซะ
พี่ช้างก็เนี่ยคุณดูเชื่อฟังเชื่อฟังแต่โดยดี
แล้วก็เดินกลับไปเส้นทางเดิมที่เดินมา กลับ ถูก นี่ แล้ว
แล้วเดินมาโอ้โหนี่จะเบียดรถด้วยนะ เออเนี่ยคุณดูสิเดินผ่าน
ผ่านอะไรมานี่เห็นไหมแล้วมาที่บ้านหลังนี้แปลว่าจำได้ว่าบ้านหลังนี้มีอาหารไงก็เลยกลับมาใหม่
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ชุดช้างอุทยานแก่งกระจานมาตามพี่ช้างกลับป่า
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโดยเจ้าของคลิปเนี้ยค่ะ

บอกว่าเอาจริงก็ไม่รู้ว่าพี่ช้างเนี่ยจะย้อนสอนมาอีกเมื่อไหร่
นะดึกนี่เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน นั่นสิ
เล่าย้อนไปสำหรับใครที่งงนะคุณผู้ชมถ้าใครติดตามเรื่องราวผ่านไทยรัฐทีวีหรือผ่านช่องทางโซเชียลคุณก็จะทราบกันดีว่าช้างป่าตัวนี้ค่ะ

อันนี้คือคลิปคลิปเขาก่อน
เมื่อประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
กลายเป็นกระแสแบบในโลกโซเชียลอะ
ตอนนั้นที่เราเอาหน้าตัวเองไปโผล่กันนะ
คุณจำได้ไหมมันมีฟิลเตอร์ที่ช้างโผล่ทะลุกำแพงมา
รอบนี้คิดว่าพี่ช้างตัวนี้น่าจะติดใจ
ก็เลยกลับมาเยี่ยมเยือนเจ้าของบ้านมาทักทายอีกครั้ง

เพราะว่าแต่ละครั้งที่พี่ช้างเขามาเขามาดี

ก็ตรงที่เดียวที่เสียหายคือห้องครัว
ของข้าวของหล่นป้องแป้งอะไรไปหมด
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักที่เอามาฝากกันนะคะ
ในช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตองวันนี้
ใครอยากจะไปแอบส่องใช้ฟิลเตอร์เล่นให้ตัวเองเป็นช้าง
อยู่ในนั้นก็ได้ดิฉันทำแล้ว
แล้วเป็นไง เหมือนหาตุ๊กแก
แต่พูดถึงนะมันเป็นปัญหาบางอย่างเหมือนกัน
เรื่องของช้างที่เข้าไปในพื้นที่ของคนเนาะ

เดี๋ยวเขาต้องเตรียมหามาตรการในการจัดการเรื่องนี้

รายเหมือนกันเนอะ ช้างป่ากับคนอะนะคุณผู้ชม